ข่าวต่อไปนี้ผมมีอารมณ์ร่วมมากเลยนะ
แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ย

รถทัวร์ที่ชนต่อหม้อแปดศพ

คนขับเสพยาบ้ามาก่อนขับนะฮะ
พาเขาไปตายพาเขาไปเจ็บกัน
ไปดูความคืบหน้าคุณผู้ชมเอาดูภาพนี้ก่อน
มาแล้วมาแล้วตอนนี้ชนปั้ง
โอ้โหผมเห็นแล้วผมแบบรับไม่ได้ฮะ

แล้วมีคนเสพยาบ้าขับให้คุณนั่ง
โอ้โหผมรับไม่ได้จริง แขวนอยู่บนเส้นได้มากเลย
เออรถทัวร์ปรับอากาศสองชั้นสายกรุงเทพสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิคือร้อยเอ็ดอะนะหมายเลขทะเบียนหนึ่งศูนย์ขีดสี่สี่สองแปดร้อยเอ็ด
เสียหลักพุ่งชนต่อหม้อสะพานต่างระดับ
ที่หน้าห้างโรบินสันจังหวัดสระบุรี
เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาเขาตายไป แปด บาดเจ็บ ยี่สิบสอง น่ะนะฮะ
นี่แหละครับตำรวจนำตัวนายนารินศาสตร์หงษา
พนักงานขับรถทัวร์คันเกิดเหตุไปตรวจร่างกาย
ตรวจพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายครับ
เจ้าตัวก็เลยต้องจำใจสารภาพแหละ
บอกเพิ่งเสพยาบ้ามาครับคุณตำรวจแล้วก็มาขับรถ
โดยเริ่มขับมาตั้งแต่คือเขาเป็นมือสองนะ
มือหนึ่งเนี่ยออกจากสุวรรณภูมิมาใช่ไหม

เขาบอกใช้ความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
มาถึงที่เกิดเหตุเกิดอาการวูบ
วูบพอสะดุ้งตื่นอีกทีมันเอาไม่อยู่แล้ว
มันปีนแบรีเออร์พุ่งชนต่อหม้อสะพานต่างระดับ
แล้วมีคนเจ็บคนตายอย่างที่อ่านไป
ทีนี้ชาวเน็ตครับย้อนไปดูฮะนี่เป็นอีกเรื่องแล้ว
วันเกิดเหตุนี่ครับมือสีฟ้าชี้กระดิกกระดิกกระดิกอยู่นี้
กู้ภัยเสื้อขาวที่เข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บ
มีภาพถ่ายมีแต่ตัวไม่มีหัว

ใครถ่ายรูปไม่มีหัวใช่ไหมเราก็รู้กันอยู่

ชาวเน็ตต่างแสดงความเห็นเลยบอกช่วยกันตามหา

เผื่อจะได้ไปทำบงทำบุญได้ทัน
บางคนมองในวิทยาศาสตร์บอกว่า

ก้มแบบก้มดูที่พื้นที่เท้าอะ

ต่อมามีคนแสดงความคิดเห็นบอกว่า
พี่กู้ภัยในภาพเป็นพี่ชายเขาเอง
อย่างไรก็ตามไปทำบุญแล้ว

เอาสบายใจเป็นที่ตั้งดีกว่า

ของผู้ประกอบการเนี่ย

และนี่ให้เสพยาบ้าเนี่ยคุณตรวจคนขับของคุณยังไง
ให้มาขับรถพาคนไปตายได้เนี่ย